ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะก็เป็นเหตุเพื่อนบ้านทะเลาะท้าทายกัน
อีกฝ่ายหนึ่งถือมีดแล้วก็มาก่อเหตุทำร้ายกัน
คนที่ถูกถือไม้มาเนี่ยถูกฟันบาดเจ็บสาหัสนะคะ

โดยมีชาวบ้านบันทึกภาพเอาไว้ได้
หลังมีปากเสียงทะเลาะกันในพงชาติธนกูลอายุห้าสิบปี
ใช้มีดอิโต้ต่อด้ามไม้ไผ่ไล่ฟันทำร้ายนายวิวัฒน์อูทองอายุ สี่สิบสอง ปี
หรือในปุ้ยที่ถือไม้หน้าสามต่อสู้
ทำให้ถูกฟันสองแผลเข้าที่แขนขวาและชายโครงขวา
บาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาล
เหตุสลดที่เกิดขึ้นทำให้นางกรอบอายุหกสิบหกปี
แม่ของในปุ้ยยังอยู่ในอาการตกใจ
รับว่าที่ผ่านมาในพงศ์เคยทะเลาะกับเธอเป็นประจำ

ครั้งนี้ถือว่าในพงศ์ทำรุนแรงเกินไป

หลังเส้นเอ็นแขนขาดเย็บเจ็ดสิบเข็ม

เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำอีก
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

จากหน้าบ้านของในปุ้ยผู้บาดเจ็บ

ระยะทางราวหนึ่งร้อยเมตร

หรือในน้ำเพื่อนของในปุ้ยผู้บาดเจ็บ
ซึ่งถูกนายพงศ์ทำร้ายด้วยยืนยันว่าไม่ได้ไปหาเรื่องในพงศ์
แต่จะพาในปุ้ยไปถามในพงศ์ว่าไปด่าทอแม่ของในปุ้ยเพราะอะไร
แต่ในพงศ์กลับไม่พอใจความมีดฟันเขาและในปุ้ยบาดเจ็บสาหัส
และรู้สึกติดใจที่คนก่อเหตุกลับถูกปล่อยตัว
ขณะที่วันนี้ในพงศ์ถูกตำรวจปล่อยตัวออกมาชั่วคราว
เนื่องจากไม่มีพฤติการหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เจ้าตัวยอมรับว่าเคยทำร้ายพ่อเลี้ยงของในปุ้ยจริง
เหตุเพราะเขาปล่อยสุนัขมากัดและด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อน
ส่วนเหตุครั้งนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้าน
เห็นในปุ้ยนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่หน้าบ้าน
จู่ในปุ้ยกวักมือเรียกลักษณะหาเรื่องแต่เขาไม่จอด
โดยได้แวะหาหลานใกล้บ้านของในปุ้ย
ก่อนจะได้ยินเสียงแม่ในปุ้ยตะโกนด่าทอเขาก่อน
เขาจึงด่าสวนกลับกระทั่งช่วงบ่ายเขาซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้าน
นายน้ำเดินมาหาพร้อมกับในปุ้ยตามมาโวยวายท้าทายอยู่หน้าบ้านด้วย
ด้วยความโมโหจึงไปหยิบมีดออกมาข่มขู่พยายามไล่ในปุ้ยกลับไป
แต่ในปุ้ยหยิบไม้หน้าสามตรงเข้ามาจะทำร้ายเขาจึงใช้มีดฟันป้องกันตัว
เบื้องต้นตำรวจสภ.นางรองจะทำการสอบสวนพยานแวดล้อมอีกครั้ง
ก่อนรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป